รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
ย้อนกลับไปอาทิตย์ก่อน ยังจำได้เลยค่ะ อัดเสียงไปเจ็บคอไป โอ้โห คออักเสบ
ช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนเป็นสองเดือนที่มีงานพูดเยอะมาก
แต่ยืนยันค่ะว่าไม่ว่าจะมีงานพูดที่ใดก็ตามทีมาที่นี่ต้องได้ยินเสียงพี่อ้อยค่ะ
ใครมีคำถามอยากจะฝากเรื่องราวของตัวเองเข้ามาส่งมาได้ทางอีเมลเลยนะคะ
ไม่ว่าคุณจะฟังพอดแคสต์อยู่ที่ไหนก็ตามที
เราเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของคนอื่นๆไปพร้อมๆกัน
แหมวันนี้ถ้าจะตั้งชื่อนะพี่อยากตั้งชื่อว่า มีใจหรือแค่เสียดายคนดี

สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะหนูขอใช้ชื่อว่าเปิ้ล
อายุยี่สิบแปดปีค่ะรู้ตัวเองว่าชอบผู้หญิงมาตั้งแต่ม.ต้น
และคบผู้หญิงมาตลอดด้วยความที่เปิ้ลเป็นทอมหน้าหวาน
หลายครั้งจะมีผู้ชายมาแซวบ้างมาจีบบ้างแต่เราก็จะชัดเจนทุกครั้งว่าเราชอบผู้หญิงนะ
ผู้ชายบางคนพอรู้เขาหายไปเลยค่ะ
แต่สำหรับบางคนจากคนที่มาจีบก็กลายมาเป็นเพื่อนเรา
และหนึ่งในนั้นคือผู้ชายที่ชื่อฟินค่ะ
ซึ่งฟินเนี่ยมาจีบเปิ้ลตั้งแต่มปลายแต่พอเปิ้ลไม่เล่นด้วย
เขาก็ยังวนเวียนกลายเป็นเพื่อนของเปิ้ล
คอยให้คำปรึกษาคอยอยู่ข้างๆเปิ้ลทุกครั้งที่มีปัญหา
เวลาที่เปิ้ลเลิกกับแฟนเก่าทีไร ฟินจะเป็นคนแรกที่เข้ามาปลอบใจ
และพอเปิ้ลเริ่มดีขึ้นเริ่มเปิดใจคุยกับผู้หญิงคนใหม่
ฟินก็จะกลับไปอยู่ในที่ของเขาเหมือนเดิม
เราเป็นแบบนี้กันมาตลอดเกือบสิบปีค่ะพี่อ้อยคะ
เปิ้ลคบกับแฟนคนล่าสุดเขาเป็นทอมเหมือนกันค่ะพี่
คบกันมาเกือบห้าปีตลอดเวลาที่คบกัน
รู้มาตลอดว่าแฟนไม่ค่อยชอบฟิน
เพราะเขาสังเกตได้ว่าเวลาเปิ้ลเจอกับฟิน
มันสัมผัสได้ถึงความแปลกๆเหมือนเป็นมากกว่าเพื่อนกัน
อีกอย่างคือฟินจะดูแลเราเกินกว่าที่เพื่อน
จะทำกันจนแฟนเรารู้สึกได้
ฝ่ายฟินเองเวลาเจอแฟนของเปิ้ล
ฟินก็ต้องพยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจ

แต่คนไม่ชอบยังไงก็หาวิธีจับผิดได้อยู่ดีค่ะพี่

แฟนจะมีปัญหาและหึงหวงเราทุกครั้ง
และอีกหนึ่งเหตุผลที่อาจจะเป็นชนวนสำคัญ
ที่ทำให้แฟนหึงเปิ้ลเพราะว่าเปิ้ลชอบพูดว่าอยากมีลูก
เราชอบเด็กมากถึงขั้นเคยคิดว่า
ถ้าวันหนึ่งเปิ้ลมีกำลังมากจะไปขอเด็กมาอุปการะ
แต่สำหรับแฟนเขาไม่ค่อยอินกับเด็ก
และก็ชอบคิดว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายทำลูกให้เราไม่ได้หรอก
ก็เลยพานเอาเรื่องนี้มาผสมกับเรื่องของฟิน
กลายเป็นประเด็นในการทะเลาะกันเรื่อย
วันเวียนไปเวียนมาเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดี
สุดท้ายแฟนเป็นฝ่ายนอกใจเปิ้ล
ซึ่งเปิ้ลมารู้ทีหลังว่าเวลาเขาทะเลาะกับเปิ้ล
แฟนจะไประบายให้เพื่อนเขาฟัง
และไปนอกกายนอกใจกับธอมที่เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับเขา
รู้สึกทั้งเจ็บโกรธและเสียใจมากค่ะพี่
เรารักเขามากแล้วก็ไม่เคยนอกใจเขาสักครั้ง
แต่เขากลับหักหลังเราและเลือกจะไปต่อกับผู้หญิงคนนั้น
เกือบสามเดือนที่เปิ้ลเหมือนเป็นคนบ้า
ไม่กินไม่นอนร้องไห้เสียใจใช้ชีวิตแบบหายใจไปวันๆ
และฟินก็ยังเข้ามาคอยดูแลพาไปเที่ยวเปิดหูเปิดตา
ฉุดเปิ้ลให้ลุกจากที่นอนมากินข้าวมาใช้ชีวิต
คอยดูแลทุกอย่างจนเปิ้ลเริ่มดีขึ้น
ในช่วงนั้นเปิ้ลยอมรับว่ามุมมองที่เรามีให้เขามันเปลี่ยนไป
เราเปิดใจกว้างมากขึ้นจนมีครั้งหนึ่งเมาค่ะ
แล้วก็เลยเถิดไปจูบกันคือจูบกับฟิน
เปิ้ลรู้เลยว่าเราไปสร้างความหวังให้กับเขา
และวันนั้นฟินขอคบเปิ้ลค่ะแต่เปิ้ลยังไม่ตอบเขา
เขาบอกว่าเขาเป็นให้เราได้ทุกอย่างเราอยากมีลูก

เขาสัญญาว่าจะไม่ทำให้เปิ้ลเสียใจ
จริงมันคงจะดีนะคะถ้าเปิ้ลยอมรับเขาเข้ามาเป็นแฟน
แต่เปิ้ลต้องยอมรับว่าเปิ้ลเองไม่มั่นใจจริงว่า

อยากเปิดใจเพื่อตอบแทนความดีของเขานะ
แต่อีกใจก็กลัวว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราไปเจอผู้หญิงที่ถูกใจ
เปิ้ลอาจจะทำให้เขาเสียใจจนเข้าหน้ากันไม่ติด
พี่อ้อยว่าเปิ้ลควรทำยังไงดีอะคะ
ระหว่างยอมเปิดใจให้เขาเข้ามาเป็นคนรัก
หรือควรจะหยุดและคงสารภาพความเป็นเพื่อนกับเขาไว้เหมือนเดิม
ตอนนี้เปิ้ลสับสนมากเหลือเกิน
อืม น้องเปิ้ลเข้าใจก่อนนะ
คำว่าความรักไม่ใช่ของรางวัลของความดีเสมอไปค่ะ

แต่ไม่ใช่คนดีทุกคนแล้วเราต้องรักเขา

เหมือนจริงพี่รู้สึกว่าการมีน้องฟินในชีวิตมันก็ดี

อย่าคิดว่าความรักคือการทำทานนะ
รักไปเถอะเขาอุตส่าห์ดีกับเราขนาดนี้
ความพยายามที่จะรักและความพยายามที่จะไม่รัก

บางคนเขาตบตีนอกใจทำร้ายร่างกาย

และอีกด้านหนึ่งเช่นกันค่ะ เพราะรักเป็นเรื่องของความรู้สึก
หลายครั้งเจอคนที่ควรจะรักแต่เราไม่รักก็มีอะ
อันนี้น้องต้องชัดเจน ไม่รักก็บอกอย่าไปหลอกหลอกว่ารัก
และโลกใบนี้มันหมุนมาจนกระทั่งถึงวันนี้ค่ะเราไม่นับเพศกันแล้วนะ
ไม่ใช่ว่าฉันรักเธอเพราะเธอเป็นเพศเดียวกันหรือรักเธอเพราะเธอเป็นเพศตรงข้าม
แค่รู้ว่าเราอยู่กับคนคนนี้และเรามีความสุขจังเลย
ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม ไม่มีใครบอกได้ว่า
ในที่สุดนะคะน้องจะรักผู้ชายคนนี้ได้จริงไหม
ตราบใดที่น้องยังคงลังเลสงสัยในตัวเอง พี่รู้สึกว่าความลังเลสงสัย
มันเป็นตัวบอกอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะหรือจริงน้องไม่ได้ชอบเขา
คือจริงๆนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักใครก็ตามที
เราจะไม่มีข้อสงสัยใดๆว่าเอ๊ะ เรารักเขาหรือเปล่า
เอ๊ะหรือเราต้องเปิดใจแต่เนี่ยน้องยังถามพี่อ้อยอยู่เลยว่า
เปิดใจดีไหมพี่เลยรู้สึกว่าใช้เวลาอีกหน่อยก็ได้นะคะเปิ้ล
ไม่อยากให้น้องเอาความรู้สึกของฟินมาเล่นเขาเป็นคนดี
ปล่อยให้เขาไปเจอคนที่รักเขาได้มากกว่าเรา
ไม่ใช่เสียดายคนดีก็เลยดึงเอาไว้ข้าง
ที่เขาไม่ได้อยู่ในหัวใจเราสักทีตั้งสติก่อนนะคะน้องเปิ้ล
น้องเสียใจจะเป็นจะตายที่แฟนผู้หญิงของน้องทิ้งไป
แถมเขาน่ะนอกใจ น้องเลยเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บแล้วเจ็บอีก
วันนี้น้องหัวใจยังโซซาโซเซอะค่ะจนไม่รู้ว่า
จริงแล้วน้องอยากเปิดใจให้กับผู้ชายที่แสนดีคนนี้
หรือว่าตอนนี้ก็แค่รู้สึกว่าเหมือนน้องกำลังจะจมน้ำอะค่ะ
และมีขอนไม้ลอยมาพอดีอยากเอาหัวใจของเราไปเกาะที่เขา
พ้นจากความเศร้าที่แฟนเก่าทำร้ายเราหรือเปล่า
เลือกใครในวันที่หัวใจไม่ได้อ่อนแอค่ะ
ไม่อย่างนั้นนะน้องจะแค่สร้างแผลใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ในวันที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะรักเขาหรือเปล่าหรือแค่แพ้ความดีของเขา
ใช้เวลาเป็นคำตอบค่ะเปิ้ลอย่างน้อยการคิดแล้วคิดอีก
ก่อนจะดึงใครคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตความเสี่ยงจะน้อยลง
ที่สำคัญค่ะคนที่เราดึงเขาเข้ามา
ก็ช่างเป็นคนดีที่ดูแลเรามากมายเหลือเกิน
แค่การตอบแทนความดี ตอบแทนความดีได้
ไม่ต้องเป็นคนรักก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้นะ
ไม่ใช่พยายามจะรักเขาคือพอพยายามจะรักเขา
พี่เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้มาจากความรู้สึกข้างในนะคะ
เรื่องความรู้สึกไม่ใช่เรื่องที่มีเหตุมีผลอะไรมากมายนัก
คนบางคนเรารักเขาเหตุผลคือรักเฉยอะ
เพราะอะไรเหรอเราพยายามคิดต่างหาก
เพื่อหาเหตุผลข้อนั้นข้อนี้มาตอบ
เช่นรักเขาเพราะเขาดูมีสติดีค่ะรักเขาเพราะเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด
จริงอะค่ะหนูไม่ได้รักคนไม่ค่อยพูดทุกคนหรอก
วันนี้พี่เลยรู้สึกว่าใจเย็นก่อนดีไหมคะเปิ้ล
กลัวเหลือเกินว่าถ้าวันหนึ่งน้องทำร้ายจิตใจฟิน
น้องจะเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกผิดกับสิ่งนี้
ฟินดูแลน้องมาตลอดสิบปีในฐานะเพื่อน
ถ้าจะเลื่อนเขาเป็นแฟนจงเลื่อนเพราะรักมากพอ
ไม่ใช่เลื่อนเพราะตอบแทนความดีของเขาดีกว่ามันคนละเรื่องกัน
แต่สมมุตินะคะถ้าน้องคิดแล้วคิดอีกและคำตอบยังเป็นเหมือนเดิม
ว่าเอ้ยพี่หนูก็รักเขานะ น้องจะคบหากันพี่ก็ไม่ติดอะไร
แค่ไม่อยากให้น้องเลือกผิด คนที่เจ็บปวดหนักในชีวิตไม่ใช่เราค่ะ
แต่คือหัวใจของเขาที่เฝ้ารอจะมีค่าในสายตาเรา
ความดีบางทีเข้าใจค่ะว่ามีคนเยอะมากที่ใช้ความดีในการเอาชนะใจ
และพอเขาไม่เป็นแฟนเราสักทีก็จะมีคำถามที่ถามพี่อ้อยว่า
พี่อ้อยคะทำไมหนูทำดีแทบตายสุดท้ายเขาไม่เห็นค่า
พี่ก็จะพูดเสมอว่าเขาเห็นค่าแต่ไม่ได้จำเป็นว่าต้องรักเสมอไป
อย่าคิดว่าคนดีกับคนที่เรารักมันเป็นเหตุเป็นผลกันไม่ใช่เลย
ย้ำอีกที คนที่เรารักต้องเป็นคนดี แต่ไม่ใช่คนดีทุกคนแล้วเราต้องรัก
แค่ห่วงตอนที่น้องยังไม่มีสติเท่านั้นนะคะเปิ้ล
มีคนคนหนึ่งดูแลเราตลอดอย่าดูแลเขาเป็นแค่ของตาย
และคิดว่าจะทำอะไรกับเขาก็ได้ลองพยายามรักดูก็ได้
แล้วถ้าไม่ใช่ไม่ work ก็แค่เลิกกัน
คำว่าเลิกกันของเรามันอาจจะเป็นคำง่ายๆก็ไม่ได้รักเท่าไหร่
น้องเลยเลิกง่ายใครก็ตามรู้สึกมากกว่าเจ็บกว่า
และตอนนี้พี่ก็มั่นใจด้วยนะคะว่าฟินก็รักน้องนั่นแหละ
แล้วก็เฝ้ารอจะเป็นคนที่น้องรักสักทีแต่มีคนมากมายในโลกใบนี้ค่ะ
ทำดีเพื่อการเอาชนะใจมันใช้ไม่ได้
ถึงได้พูดเสมอว่าทำดีได้ดีแต่บางทีทำดีก็ไม่ได้หัวใจ
แค่ไม่อยากให้น้องเอาความดีของเขามาเล่น
เอาความเจ็บปวดเอาความรู้สึกดีของเขามาเล่น
เพราะว่าวันหนึ่งถ้าเกิดบังเอิญมันไม่เวิร์กจริง
คนที่เจ็บปวดมากที่สุดคือเขาไม่ใช่เรา
และที่สำคัญน้องเดินชัดเจนจะตายว่าน้องชอบผู้หญิง
บังเอิญไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น้องดันชัดเจนไง
วันนี้ไม่ว่าคนที่เรารักเราก็ไม่ได้ยึดหรอกค่ะว่าเขาต้องเป็นเพศไหน
ขอแค่เป็นคนที่เราอยู่ด้วยกันและเรามีความสุขในการอยู่ใกล้เขา
แต่ถ้าน้องชัดเจนกับตัวเองขนาดนี้
พี่ว่าช้าไว้ก่อนน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะคะ
เหมือนที่บางคนชอบถามพี่อ้อยว่าโอ๊ยรักคนอื่นแล้วมีแต่เจ็บอะค่ะ
รู้อย่างนี้รักคนที่เขารักเราดีกว่าไหมคะ
พี่ว่าก็ไม่ได้ดีกว่าเสมอไปถ้าน้องค้นพบว่า
คนที่ดีกับเราและรักเราเหลือเกินเราไม่สามารถรักเขาได้มากกว่านี้
เดี๋ยวน้องจะรักไปรู้สึกผิดไปเพราะฉะนั้นพี่ไม่เห็นด้วย
เลือกคนที่เขารักเราดีกว่าเอาไว้เจอคนที่รักกัน
ลับกันเป็นผู้ให้สลับกันเป็นผู้รับวันนั้นค่อยรักก็ได้
อย่าถือว่าความรักเป็นการทำทานให้กับคนที่ดีดีกับเรา
วันหนึ่งน้องจะเจ็บปวดมากที่น้องทำให้ตัวเองรู้สึกผิด
ไปดึงคนดีคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตทั้งที่รักเขาน้อยเหลือเกิน
ฝากเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนด้วยพี่เข้าใจ
อย่าเลือกใครเพียงเพราะเสียดายคนดีแต่จงเลือกเขาเพราะเขาเป็นคนดี
รักแบบไหนรักยังไงที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
จะให้เราเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตความรักของคนอื่นยังไงบ้าง
ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ